ครึ่งเหมือนกันแต่ว่าซื้อครึ่งหนึ่งขโมยครึ่งหนึ่ง

คุณป้ามือไวจะไปซื้อรองเท้ามือหนึ่งชี้เอาคู่นี้คู่นี้
แต่อีกมือนึงไปฉกเงินจากกระเป๋าของเขามา

คุณป้าจ๋าคุณผู้ชมดูนะฮะ

พ่อค้าก็อ่าป้าจะเอาคู่นั้นใช่ไหมอ่า

กระเป๋าเงินของพ่อค้า โอ้โห
คุณป้า มือเบามาก แยกประสาทดีเหลือเกินนะฮะ มือเบา
ปากกับมือซ้ายชี้รองเท้าข้างบนพูดอยู่

เอาอย่างนี้ไหมผมว่าคุณผู้ชมอะ
หลายคนเมื่อกี้ก็มองมือซ้ายที่ชี้ขึ้นไปชี้รองเท้า
คุณป้าต้องชวนพ่อค้าคุยเยอะ
เยอะแยะมากมาย จน พ่อค้าไปไปสนใจข้างบนแทนแล้วเบี่ยงเบนความสนใจ
ไม่ทันระวังกระเป๋าที่คุณป้าหยิบเงินไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตลาดรองเท้าอยู่ที่สมุทรสาคร

แล้วก็บอกให้พ่อค้านุ่มหยิบรองเท้าด้านบน
จังหวะนั้นก็เอาเอื้อมมือไปหยิบ

แล้วทำสองครั้งในการไปซื้อของ

หลังจากนั้นทำเป็นขอลองหน่อยสิ
อย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็เดินออกไป

รองเท้าที่สมุทรสาครโดนไป
นะฮะพ่อค้าคนนี้เขาเป็นพนักงาน

ต้องควักเงินจ่ายให้กับนายจ้างไปอีกครับ

ทำทีมาซื้อของผมนะนะฮะแล้วก็อยากจะลองคู่นั้นคู่นี้
แล้วไปเลือกอันบนสุดซะด้วยพนักงานก็บอกว่าเดี๋ยวผมหยิบให้
แล้วเขาก็อาศัยจังหวะนั้นเอาเงินในกระเป๋าคาดเอวไป
ได้เงินไปสี่พันกว่าบาท สี่พันกว่าบาท อุ้ยสี่พัน
หยิบไปสองครั้งก็เลยเอาเรื่องนี้โพสต์ไว้เตือนภัยระวังพ่อค้า
แม่ค้าระวังคุณป้ามือวัยคนนี้นะฮะเขาก็ให้เป็นป้ามหาภัย
แล้วกันอืม แต่ใจนิ่งมากเลยนะ ทำสองครั้งอะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ โอ้จับให้ได้นะคะเป็นภัยจริง